เป็นการตามรอยต่างแล้วการท่องเที่ยว

จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและก่อนหน้านี้
กรมศิลปากรโดยกระทรวงวัฒนธรรมจัดทัวร์มาแล้วสองรอบด้วย

เป็นการที่จัดทัวร์แล้วก็มีมะคุเทศ
อธิบายตามรอยให้ลงชื่อไปอาทิตย์เดียว

ใช่รอบแรกจะให้สื่อมวลชนไปให้มรรคุเทศไป
ส่วนรอบที่สองให้ประชาชนที่สนใจไป
เจ็ด สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาก็คือเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
เต็มแล้วทำยังไงกระแสยังไม่เต็มสิคะ
กระแสอยากไปอีกเพราะว่ารอบจัดแค่รอบละหกสิบคน
เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ได้แค่๑๒๐คนเอง

ซึ่งเรื่องนี้เองกระทรวงวัฒนธรรมเลยบอกว่าจะต้องเพิ่มรอบ
นายเวียระโรธพจนรัตนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาเพิ่มรอบทัวร์ท่องเที่ยว
ตามรอยละครดังบุภเพสันนิวาสอีกครั้ง
แต่อาจจะเพิ่มเพียงหนึ่งรอบเท่านั้น
เพราะทางกระทรวงไม่ได้มีหน้าที่ในการจัดทัวร์ค่ะ
ซึ่งจะไปมีผลกระทบกับไกด์ท้องถิ่นเขา
และผู้ประกอบการเขาก็มีกันอยู่แล้ว
แต่ส่วนหนึ่งที่เปิดทริปตามรอยรอบนี้เพราะว่าอยากให้ไกด์นั่นแหละ
มาฝึกวิชา ดีฮะ และก็จะได้เอาไปต่อยอดจัดทัวร์
ในจังหวัดของตัวเองครั้งต่อไป
นอกจากนี้นะคะก็เป็นการรับนักท่องเที่ยวที่มีมากขึ้น
ทางกระทรวงจึงได้ทำแผนส่งเสริมการท่องเที่ยว
โดยใช้พื้นที่เมืองมรดกโลกอย่างทั้งอายุทยาและก็สุโขทัย
กระทรวงวัฒนธรรมยกเครื่องค่ะ
เป็นระบบการนำเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์

ระบบนำชมใหม่ที่ว่านี้นะคะ
ก็คือเปลี่ยนจากป้ายบอกข้อมูลธรรมดาธรรมดา
เวลาเราเดินไปถึงหน้าโบสถ์
หรือว่าหน้าจุดต่างก็จะมายืนอ่านป้าย

บางทีก็ร้อนเราก็ยืนอ่านเราก็อยากรู้นะ
แต่ทีนี้จะดันสมัยมากขึ้น
และข้อมูลจะขึ้นในสมาร์ทโฟนของเรา

ทางโบราณสถานโบราณวัตถุ
ในรูปแบบของแสงสีเสียงรูปภาพ
ข้อความผ่านทางสมาร์ทโฟนโดยมี ห้า ภาษาด้วยกัน
ขณะนี้เองเตรียมที่จะเดินหน้าพัฒนาระบบดังกล่าว

เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่น่าจะเพิ่มจำนวนขึ้นในอนาคตค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมบอกด้วยนะครับว่า

โบราณสถานเพิ่มมากขึ้นถือว่าเป็นเรื่องที่ดี

การไปในแต่ละสถานที่ควรเคารพสถานที่
ปฏิบัติตามกฎระเบียบที่กำหนดไว้เคร่งครัด
และนอกจากเราจะมีหน้าที่เรียนรู้ประวัติศาสตร์แล้ว
ยังต้องช่วยกันสืบทอดรักษาสมบัติชาติเหล่านี้
สู่ชนรุ่นหลังต่อไปด้วยค่ะ

พรุ่งนี้ ยี่สิบ มีนาคมนะทีมละครบุเภสันนิวาสเขาจะไปนี่
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายจังหวัดลบบุรี

เพราะว่าเขาจะมีการจัดงานก็คือพิธีบวงสวง
ตามรอยสมเด็จพระนาบรายกันที่จังหวัดลบบุรีก็เป็นงานใหญ่นะครับ
ดังนั้นพรุ่งนี้ใครอยากไปเจอนักแสดงที่นี่ก็ไปได้เลย